เป็นเมนูอินเตอร์เนชั่นแนล

แบบนี้อยู่ที่ไหนปักหมุดกันเลยดีกว่านะคะ

ปักหมดแล้วถูกที่แน่นอน
ไฟพุ่งโชยโชดช่วงเลยนึกว่าผัดผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นสเต็กครับสเต็กร้อนโอ้โห
เออมีทั้งแบบสเต็กหมูสเต็กเนื้อ
แล้วแต่เลยนะคะเราไม่รอช้าไปคุยกับเจ้าของร้าน
คุณวิชุนีสุริฤทธพงศ์ค่ะเป็นผู้ที่เปิดร้านนี้มานานหลายปีแล้ว
ภูเรือก็ว่าได้นะคะแล้วเนื้อวัวเนื้อหมูต่างนี่
นำมาจากกรุงเทพและจะเลือกใช้เฉพาะช่วงสรรคอหมูติด
มันนิดด้วย เอา มาแล้วเนี่ย ถูกไม่ใช่แค่แบบ อ๋อ มันจะนุ่มๆ
เอามาปรุงเลยนะต้องทุบก่อน ทุบให้ มันนิ่มก่อน ฮะ ทุบเหรอ โอ้
แล้วก็มีเครื่องปรุงสูตรเฉพาะเป็นสูตรเด็ดของร้าน
ลุกเคล้าให้เข้าเนื้อแล้วก็ไปทอดในน้ำมันพืชด้วยไฟอ่อน
พอสุกแล้วก็ตักใส่จานราดด้วยน้ำซอสสูตรเฉพาะของร้านเหมือนกัน
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับผักพร้อมกับเฟรนช์ไฟล์
แล้วก็ผักสดทุกชนิดเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะคะคุณค่ะ
ฟังเจ้าของนะเขาพูดถึงเมนูนี้กัน
นุ่มลิ้นรสชาติแบบกลางๆค่ะทานแล้วจะอร่อย โดยเฉพาะทานกับเฟรนช์ฟรายที่เป็นเฟรนช์ฟรายหยักใหญ่
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในนะคะสลัดแล้วก็ผักสด ผักสดนี่เป็นผักปลอดสารพิษนะคะรับประกันด้วย คิวร้านของเราเนี่ยผักทุกชนิดเนี่ยจะเป็นมาตรฐานคิวทั้งหมดเลยนะคะ
น้ำสลัดแล้วก็ทำเองปรุงรสเองด้วยมะนาวส
ดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านทานเนี่ยเราจะรสรสชาติ
เนี้ยรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ โอ้โห
พี่วิชุนีบอกแบบนี้แล้วอยากจะไปทานสเต๊กขึ้นมาเลยทันที

จากมะนาวสดด้วยค่ะน้ำสลัดเนี่ยจะต้องหอมมากแน่
จริงเราให้เบอร์โทรไปแล้วคุณชนะ

โทรไปถามเขาว่าร้านอยู่ไหน
อาจจะหรือจะจองที่หรือจะสั่งไว้ก่อนก็ได้
แต่บอกราคาคุณผู้ชมเอาไว้จะได้เตรียมสตางค์กันนะ
ไม่แพงราคาคุ้มค่ามาก
สเต็กหมู๑๘๙บาท
ส่วนสเต็กเนื้อ สองร้อยหกสิบ จนถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ถูกต้องนะคะร้านเปิดบริการทุกวันนะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
ใครที่อยู่เลยอยู่แล้วก็สังเกตง่าย
อยู่แถววัดป่าห้วยลาดไปประมาณสามร้อยเมตร

อยากจะให้เห็นตอนเขาหั่นจิ้มลงไปนะ

แล้วคุณคิดดูนะสภาพแบบอากาศหนาวอย่างนี้นะ
กินสเต็กร้อนเนื้อนุ่มโอ้ ไป มีความสุข
เดี๋ยวไปตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่จบรายการ

แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่กินอาหารอร่อยแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ